ดูเรื่องปัญหาของเพื่อนบ้านหน่อยเกี่ยวกับเรื่องของการจอดรถที่จอดรถ
แต่ผมก็ไม่เคยเห็นลักษณะแบบนี้มาก่อนเหมือนกัน
เดี๋ยวท่านผู้ชมช่วยกันดูกันแล้วกันนะฮะแล้วลองส่องความคิดเห็นเข้ามากันแล้วกัน
เป็นหมู่บ้านจัดสรร ทาวน์ฮาวส์อยู่ที่ปากเกร็ดนนทบุรี
ฝั่งนึงเนี่ยเพื่อนบ้านเขาบอกว่าโอ้ยคุณอยู่หัวมุมเนี่ย
แล้วจอดรถขวางทางเข้าออกถนนเนี่ยอันนี้มันเคลื่อนย้ายกันลำบากนะ
เวลาเขาจะเข้าจะออกแต่ฝั่งที่ถูกตรงเนี้ย
ที่ถูกบอกว่าจอดรถขวางทางออกตรงหน้าซอยเนี่ยเขาถ่ายคลิป
คุณหนักกว่าผมอีก คุณถึงขั้นสร้างกำแพงเป็นอาคารเป็นโรงจอดรถขึ้นมาเลยอะ
แล้วตรงกำแพงที่คุณสร้างเนี่ยมันคือกำแพงบ้านผม

ซื้อที่อะมันมีโฉนดแค่ตรงแค่หน้าบ้านถึงประตูรั้วบ้าน
มันไม่ใช่ข้างบ้านคนอื่นเข้าใจว่าคุณบอกว่าผมอะ

แล้วมันเกะกะตรงไหนของบ้านเธออะ
คือมันสามารถมันมันได้เหรอ

ซอยอื่นเขาก็ทำค่ะ ไม่เกี่ยว
มันไม่ใช่หน้าบ้านผมผมไม่ได้เดือดร้อนอันนี้ผมเดือดร้อน
นี่ฮะคือพ่อหนุ่มเจ้าของคลิปเนี่ย
บ้านอยู่หันหน้าเข้าถนนแล้วนี่รถเขาเห็นไหม ค่ะ

แต่เขาบอกว่าเนี่ยแล้วแถบด้านในทั้งหมดเนี่ย
กำแพงบ้านผมทั้งนั้น บ้านคุณเนี่ยอยู่ฝั่งซ้ายนะ
หันหน้ามาทางกำแพงบ้านเขา

ไปสร้างกันศาสตร์เป็นที่จอดรถ
โดยกันศาสตร์ยึดกับกำแพงบ้านเขาตรงนั้น

เนี่ยเขาบอกอย่างนี้ยังไงเนี่ยมันสร้างได้ยังไง
เขาก็บอกว่ามันเป็นพื้นที่มันเป็นส่วนกลางของหมู่บ้านเขาหรือเปล่า
แต่ฝั่งที่สร้างอาคารไม่ใช่อาคารสร้างกันศาสตร์เนี่ย
หลังคาจอดรถตรงนี้บอกว่าข้างในมันซอยตัน

มันจะไปเดือดร้อนอะไรคุณเล่าก็มันซอยตัน
คุณไม่ได้เข้าออกอะไรข้างในนี่มีแต่พวกฉันทั้งนั้น

คือแสดงว่าตรงนี้เขาอาจจะไม่มีพวกนิติอะไรพวกนี้ใช่ไหม
เป็นหมู่บ้านจัดสรรก็คงจะมาซื้อกันก็อยู่กันรุ่นต่อรุ่น
ไม่ได้มีนิตงนิติบุคคลอะไรขึ้นมาที่จะดูแลพื้นที่ส่วนกลางนะครับ
เป็นหมู่บ้านจัดสรรแห่งหนึ่งที่ปากเกร็ดนนทบุรีนะครับทุกผู้ชมครับ
อย่างที่เห็นแล้วฮะบ้านหนึ่งอยู่ต้นซอยปากซอยนะหันหน้าเข้าถนน
บ้านอีกหลังนึงเนี่ยเขาอยู่ด้านในนี่อันนี้จะเห็นชัดเห็นไหมฮะ
แล้วก็ไปสร้างหลังคาที่จอดรถนี่ปกติเราจะจอดริมรั้วหน้าบ้านเราเอง
อันนี้ไปจอดฝั่งกำแพงบ้านเขาแล้วก็มีสร้างหลังคามาด้วย
ฝั่งนี้ก็เลยบอกว่าเอ๊ะมันยังไงกันเนี่ยคุณจะบอกว่าผมจอดล้ำหน้าบ้าน
แล้วคุณเข้าออกยากอันนี้มันก็เรื่องหนึ่งนะ เดี๋ยวขยกขยับให้ได้
แต่ของคุณเนี่ยมันล้ำขนาดเนี้ยมันไม่ใช่ล้ำอะ
คุณมาเอากำแพงบ้านผมสร้างหลังคาแล้วปลูกต้นมงต้นไม้เนี่ย
เป็นที่จอดรถของคุณเนี่ยมันได้เหรอ

ท่านผู้ชมครับวันนี้เราลงพื้นที่ไปนะครับท่านผู้ชมครับ
อยู่ที่ซอยติวานนท์ปากเกร็ดยี่สิบเจ็ดนะฮะหมู่บ้านแห่งนี้
ได้เจอกับคุณธวัชชัยจันลำอายุยี่สิบเก้า
เป็นเจ้าของคลิปเจ้าของโพสต์นี่ฮะ
ที่ในคลิปที่เขาถ่ายคลิปเมื่อสักครู่นี้นี่คุณธวัชชัยนะครับ
คุณธวัชชัยบอกว่าซื้อบ้านหลังนี้มาได้สองปีกว่า
ตอนแรกก็สงสัยว่าทำไมเพื่อนบ้านเนี่ยมาสร้างหลังคาจอดรถ

แล้วเอากระถางต้นไม้มาวางด้วยริมกำแพงบ้านเขาทั้งนั้นเลย
เวลารดน้ำต้นไม้ก็แน่นอนว่าการรดน้ำต้นไม้มันก็กระเด็นเปียกกำแพงบ้านเขา
ก็พยายามอดทนมาตลอดไม่อยากมีเรื่อง
แต่สุดท้ายเนี่ยไม่ไหวจริง
พยายามจะมาคุยด้วยแล้วแต่อีกฝั่งหนึ่งบอกว่าให้ไปร้องเทศบาลเอาเอง และเข้าไปไกล่เกลี่ยไปพูดคุย อ่านะอันนี้สามารถถอดถอนออกได้ไหมต้นไม้สามารถออกได้ไหมเขายืนยันว่า
ไม่ได้ไม่ได้เพราะเขาซื้อบ้านมาก่อนเขาอยู่มาก่อน
ขนาดคนเก่าเขายังทำอะไรเขาไม่ได้

แล้วก็ไปแจ้งสำนักงานเขตปากเกร็ด เทศบาลเขตปากเกร็ด
แจ้งไปมีการติดต่อมาว่าจะเข้ามาดู

พอบอกจะเข้ามาดูเสร็จแล้วติดต่อมาแล้วก็เงียบไปเลยครับ พอเงียบไปผมก็จะทำไงแล้วผมก็เลยเลือกที่จะนิ่ง
ท่านผู้ชมบอกว่าก็ให้นิติของหมู่บ้านลองมาจัดการสิ

บอกทางเทศบาลเทศบาลก็ยังไม่ได้มาดูให้
อันนี้ทางเทศบาลปากเกร็ดที่คุณธวัชชัยเขาบอก
นะฮะเราไม่แน่ใจว่าเคยมาดูกันหรือยัง

เราไปคุยกับบ้านคู่กรณีของคุณธวัชชัยเขานี่ฮะ คุณเยาวลักษณ์ชัยสารอายุหกสิบปีคุณป้าเยาวลักษณ์
คุณป้าบอกว่าทางฝั่งนั้นก็จอดรถขวางหน้าซอยนะ เขาก็เข้าออกกันลำบากนะเวลาบอกให้เลื่อนรถเนี่ย
เขาก็ไม่ค่อยพอใจเนี่ยบอกว่าให้ป้าเนี่ยไปเลื่อนไปจอดตรงด้านในตรงด้านอื่นอะไรเขา
ไม่ได้จอดขวางอะไรอะไรก็ว่ากันไปรถขวางหน้าปากซอยแต่ทีนี้เนี่ยไอ้หลังคาตรงเนี้ยมัน
ยังไงกันป้า ป้าเยาวลักษณ์บอกว่าหลังคาตรงนี้เนี่ย ตรงนี้ มันใช่ทางสาธารณะ
หรือเปล่ามีสิทธิ์ทำหรือเปล่าอะไรยังไงเนี่ยป้าบอกว่าป้าทำมาตั้งนานแล้ว
ทำมาตั้งแต่เจ้าของบ้านคนเก่า คุณธวัชชัยเขาบอกเขาซื้อมาสองปีได้ไหมใช่ไหมฮะ
ป้าบอกป้าทำมาตั้งแต่เจ้าของบ้านคนเก่าก็เจ้าของบ้านคนเก่าเนี่ย
ก่อนที่ธวัชชัยจะมาอยู่เนี่ยเขาอนุญาตให้ทำได้ แล้วตรงนี้มันคือหน้าบ้าน
ของป้าแล้วมันเป็นซอยที่เป็นซอยตันไม่ใช่ซอยสำหรับเอาไว้กลับรถ
ด้วยรถไม่ได้ผ่านเข้าออกด้วยแล้วมันจะมามีปัญหาอะไร เรื่องต้นไม้ก็
ไม่เป็นไรก็ย้ายออกให้จากบริเวณตรงนี้ก็ได้เวลาลดน้ำต้นไม้จะได้
ไม่ต้องไปโดนกำแพงบ้านเขา แต่ต้นไม้ก็เป็น ที่ที่เจ้าของเก่าเดิม
เขาปลูกเอาไว้ทั้งนั้นนะป้าไม่ได้ปลูก
พี่ย้ายหลังคามาอยู่ทางนี้สิ ผมจะได้จอดรถตรงนี้ แล้วเราก็บอก
ย้ายได้ยังไงมันเป็นบ้านของเราแล้วเขามาจอดได้ยังไงนี่
หน้าบ้านเราเพราะเขามีรถส่งของเยอะนี่พี่เออแล้วเราบอกว่าได้
ยังไงอย่างนี้ตั้งแต่นั้นมาเขาก็ไม่พอใจเรา เขาไปแจ้งไปแจ้งตำรวจ
มาจับนกเราบ้างอะไรบ้างมันก็เป็นอย่างนี้ระหองระแหงกัน

คุณป้าเยาวลักษณ์บอกว่าทางคุณธวัชชัยเนี่ยเขาก็อยากให้ป้าเนี่ย
ย้ายหลังคากับรถเนี่ยไปจอดฝั่งบ้านป้า อันนี้กำแพงบ้านผม ผม ค่ะ
จะได้เอารถมาจอดริมกำแพงฝั่งบ้านผม คุณป้าเยาวลักษณ์ก็บอก
เอ้าถ้าริมกำแพงริมกำแพงฝั่งบ้านคุณแต่มันก็หน้าบ้านป้าอีก เอาอย่าง
ไงดีคุณเขียนมาสอน นี่ฮะ ตอนนี้ก็เลยได้แค่ลื้อต้นไม้ออกแต่
หลังคาโรงจอดรถยังอยู่เหมือนเดิมคือ เนี่ยเราก็พยายามถาม
ไปยังยังเทศบาลเมืองปากเก็ตนะฮะนครปากเก็ตนะครับแต่ว่าคุณป้าเยาวลักษณ์เนี่ย
ให้ข้อมูลบอกว่าทางเทศบาลเคยมาดูให้แล้วนะ ไม่ใช่ว่า
ไม่ได้มาดูแล้วก็บอกว่ามันเป็นซอยตันลักษณะเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลอะไรตรงนี้
ที่มันไม่ใช่ทางทางที่มันจะผ่านเข้าออกเป็นทางร่วมที่ทุกคนจะต้องใช้ร่วมกัน
เพราะฉะนั้นเอาล่ะเป็นทางสาธารณะที่เป็นบ้านไม่กี่หลังแล้วเป็นซอยตันเนี่ย

แต่พอคุยกันเองแล้วมันคุยกันไม่ได้ไงนี่เห็นไหม

ก็ต้องใช้เรื่องของข้อกฎหมาย

ลักษณะแบบนี้ไม่น่าจะได้

แค่คุณบอกว่าอยู่หน้าบ้านฉันฉันจะสร้างมัน
ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ได้แค่ป้าเยาวลักษณ์นะ ถ้าถ้าในมุมป้าเยาวลักษณ์บอกว่าก็ธวัชชัยเขาจะเอารถมาจอดตรงฝั่งริมกำแพงบ้านเขาเองหรือเปล่าเนี่ย ค่ะ

มันก็ไม่ใช่ที่ของบ้านธวัชชัยอยู่ดี

เผื่อบ้านหลังอื่นเวลาเลี้ยวออกจากบ้าน

เป็นพื้นที่เป็นพื้นที่โล่งของส่วนกลางหมู่บ้านนะ
โอ้เดี๋ยวนี้นี่มันปัญหาใหญ่ระดับชาติเลยนะ

เอาที่จอดรถหมู่บ้านจริงนะคุณเขียนมาสอนใช่ไหม

แต่แน่นอนว่าบางบ้านเนี่ยมีสองคันสามคัน
เผลอบางทีมีอยู่สี่คนไปทำงานทุกคน

ส่งข้อความมาเยอะมากเลยอะ
ค่ะนั่นแหละค่ะเรามาอ่านดูค่ะ

เดี๋ยวค่อยไล่ดูกันไปกันแล้วกันนะฮะ
ยังไงก็แลกเปลี่ยนกันมาก็แล้วกัน